ปีเก่าต้อนรับปีใหม่กำลังคึกคักเลยศิลปินดาราโอ้โหบอกเลยว่างานชุกงานชุม
งานเริ่มกลับกันมาแล้วนะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงสองหนุ่ม
ใครที่คิดถึงงานจ้างสี่โพดำนักร้องเสียงทรงพลังกันแก้มโดมตั้มเนี่ย
แต่ด้วยความที่ว่าทั้งสี่คนเนี่ยคิวทองไงคือคิวมันไม่ตรงกันสักที
สี่คนมัดรวมกันนะ ใช่ค่ะคือฟังไม่ผิดครึ่งล้านจริง
แต่โดมก็ยังเชื่อว่าหากใครรักจริงก็สามารถจ้างได้
จ้างปุ๊บจ่ายเงินมัดจำปั๊บกันแก้มโดมตั้ม
ก็พร้อมไปจัดเต็มสร้างความสุขในช่วงปีใหม่ให้ถึงที่เลยล่ะค่ะ

ถ้าเอาจริงคือหลายคนก็จะรู้สึกว่าโอ้โห

จ้างได้นะคะ ยืนยันตรงนี้

สร้างเลยนะคะคุณผู้ชม

แต่ว่าตอนนี้ก็จ้างแยกได้หรือว่าจะจ้างรวมมัดก็ได้
แต่ว่าห้าแสน ล้านเอง จ้า อุ้ยเบาๆ